เหตุการณ์สะเทือนใจกลางเมือง ปักธงชัยกันหน่อย ที่ โคราช ใช่นะคะเหตุการณ์นี้เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบ อืมใช่ ค่ะ คือต้องบอกว่ามันสยองมากนะคะ
นี้นะคะคือมีคนร้ายเนี่ยทำทีขี่รถจักรยานยนต์ค่ะเข้าไปใกล้กับปั๊มน้ำมันเข้าไปในปั๊มน้ำมันไปใกล้ๆกับพนักงานปั๊มแก๊สในอำเภอปักธงชัยแล้วก็ชักปืนเนี่ยนะคะยิงใส่ศีรษะของพนักงานขณะที่เขาเผลอหลับอะค่ะ จนเขาเสียชีวิตเลยนะคะเนี่ย ค่ะ อืมคือ จ่อยิงตอนคนหลับอะค่ะ เนี่ยค่ะเป็นภาพที่คนร้ายกำลังก่อเหตุนะคะ
พอยิงเสร็จเนี่ยพนักงานเสียชีวิตล้มฟุบลงไปแบบนี้
แล้วก็เอากระเป๋าค่ะของพนักงานที่ภายในมีเงินสดอยู่
หยิบกระเป๋าแล้วก็ขับรถหลบหนีไปคุณผู้ชมดูนี่นะคะ
นี่เป็นการก่อเหตุของคนร้ายล่าสุดตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
คนร้ายเป็นลูกชายของรองสารวัตรปรับปรามสพปักทงชัย
สารภาพว่าทำไปเพราะว่าต้องการนำเงินไปใช้หนี้พนันบอลค่ะ
ตำรวจสภ.ปักธงชัยนำกำลังเข้าจับกลุ่มนายทศวรรษจุ่มแก้วหรือฟลุกลูกชายร้อยตำรวจตรี
อุดรจูมแก้วรองสารวัตรปราบรามสภ.ปักธงชัย
จับได้ที่บ้านพักภายในตำบลนกออกอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
หลังสืบทราบว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์นายโมโรสอายุ สามสิบ ปี
พนักงานปั๊มแก๊สในอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
จากการตรวจค้นไปพบอาวุธปืนของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ
เป็นอาวุธปืนพกขนาด เก้า มิลลิเมตร พร้อมเครื่องกระสุน สิบสอง นัด และเงินสด สี่ร้อย บาท โดยนาย
วัดสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงโดยเมื่อวันที่สิบโดยเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปที่ปั๊ม
เพื่อดูลาดลาวหนึ่งครั้งเพื่อหวังชิงทรัพย์จากพนักงานปั๊ม
เมื่อพบว่ามีพนักงานอยู่คนเดียวจึงตั้งใจชิงทรัพย์ค่ะ
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาที่บ้านพัก
ขโมยปืนของพ่อที่วางอยู่ตรงหัวเตียงนอน
เอาใส่กระเป๋าสะพายข้างแล้วก็ออกจากบ้านพักไป
ในเวลายี่สิบนาฬิกา ทีนี้พอมาถึงปั๊มแก๊ส
สังเกตเห็นว่าพนักงานนั่งอยู่ที่โต๊ะเพียงคนเดียวค่ะ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปใกล้กับพนักงาน
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปที่ศีรษะของพนักงานหนึ่งนัด
จนล้มลงร่างของผู้ตายกระตุกแรงแรงก่อนเสียชีวิต
จากนั้นก็แย่งกระเป๋าสะพายของพนักงาน
ซึ่งภายในมีเงินสดอยู่ประมาณ สี่พัน บาท
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วก็นำเงินเนี่ยไปใช้หนี้เพื่อน
โดยยืนยันว่าพ่อเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ารู้เห็นด้วย
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนก็เตรียมเรียกตัวรองสารวัตรปราบปราม
ซึ่งเป็นพ่อของผู้ต้องหามาสอบสวนด้วย
เนื่องจากปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนของทางราชการ
แม้ว่าผู้ต้องหายืนยันว่าจะไม่เกี่ยวข้องด้วยก็ตามนะคะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีหรือใช้อาวุธปืน
โดยใช้ยานพาหนะหรือเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด
หรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือให้พ้นการจับกุมในเวลากลางคืน
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน

พลตำรวจตรีวัชรินทร์บุญคงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา
เดินทางมาติดตามความคืบหน้าคดี
โดยนายทศวรรษให้ปากคำว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเพราะว่าติดหนี้พนันบอล
แล้วก็ถูกเจ้าหนี้เนี่ยติดตามทวงถามทุกวันจนเกิดอาการเครียดหาทางออกไม่ได้

คิดวางแผนอยู่ประมาณสามวันยอมรับว่ารู้สึกเสียใจ
โดยนายทศวรรษก็มีสีหน้าเคร่งเครียดเห็นได้ชัดตลอดการสอบสวนค่ะ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุ
โดยมีชาวบ้านเนี่ยมาเฝ้าดูกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
หลังทำแผนเสร็จนายทศวรรษก็จุดธูปเพื่อขอขมาผู้ตายด้วยค่ะ